เรื่องแรกที่จะพาไปดูในเบรกนี้นะเห็นบอกว่าจะพาไปดูเออไปฟังเพลง
ไปดูวงดนตรีใช่ไหมเป็นวงดนตรีที่ไม่ธรรมดา
เป็นการผสมผสานกันระหว่างเครื่องดนตรีไทย
ละนาดใช่ไหมคะคุณหรือคุณกำลังจะ คล้องวง
นึกว่าหนาวนึกว่าหนาว หนาวหนาว เออนึกว่า ฉันเข้าใจถูกใช่ไหม
ละนาดไงดนตรีไทยอย่างนี้คล้องวง
แต่ว่าวงนี้เขาเก๋ไก่มาก
คือมีเครื่องดนตรีสากลประกอบอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โหสนุกสนานคึกคักดิฉันนึกว่าอยู่ในงานบุญงานบวชค่ะ
ผมชอบสีไฟแบบนี้นะเห็นแล้วนึกถึงรถบั๊มไงไม่รู้
นะมันต้องมาครบกันแสงเสียงดนตรีใช่ไหมคะคุณ

นี่คือวงปี่พาดพื้นบ้านล้านนาชื่อว่าวงเพชรภูมินนะคะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะเพราะว่าวงนี้นะเป็นการผสมผสานของศิลปินของนักดนตรี
ที่ใช้เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลรวมไว้ด้วยกัน
หัวหน้าวงดนตรีก็คือนายกมลเสมอเชื้อนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าวงดนตรีนี้เป็นวงดนตรีพื้นบ้านล้านนาที่ก็มีเครื่องดนตรีอย่างเช่นปีแน่

ระนาดของวงเนี่ยสามอย่างนี้เป็นหลักเลยนะคะ
ซึ่งแต่เดิมค่ะคุณพ่อของคุณสกลเป็นผู้ก่อตั้งวงมาก่อน
แล้วก็เล่นสืบต่อสารต่อกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณจนถึงปัจจุบันผ่านมาถึงตอนนี้ก็สามรุ่นแล้วอะค่ะ

ก็เลยจะต้องมีการพัฒนาหน่อยตามยุคตามสมัย
ทุกวันนี้ก็เลยเอาเครื่องดนตรีสากลมาผสมผสานผนวกเข้าไปด้วย
ก็มีทั้งกลองชุดนะคะมีเบสมีกีต้ามีคีย์บอร์ดแซ็กโซโฟนก็มี
เครื่องดนตรีอื่นก็เอามาประกอบกันทำให้เกิดความภัยร้อมากยิ่งขึ้น

ทำให้เสียงเพลงเสียงดนตรีมีความทันสมัยมากขึ้น
แต่ก็ยังคงความเป็นล้านนาเป็นเอกลักษณ์ของวงปรีปีพาดพื้นเมืองเอาไว้อยู่คุณผู้ชม

ส่วนวงนี้นะคะเขาก็ตระเวนไปทั่วแล้วค่ะไปเล่นตามงานบุญบ้างละ
งานมหรสบต่างหรืองานศพก็ไปถ้าใครว่าจ้างนะคะ
ซึ่งวงดนตรีเพชรภูมินนี้ก็จะมีสมาชิกนักดนตรีประมาณสิบกว่าคนนะคะ
แต่ละคนในวงก็จะมีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเองเป็นคนละชิ้น
ถือว่าเหมือนอาวุธประจำกายเป็นสมบัติคู่กายที่จะเล่นประจำเลยนะคะ
และแน่นอนล่ะค่ะว่าวงนี้นะโอ้โหคิวงานเนี่ยพับคับข้างคิวงานเพียบเลย
แต่ใครสนใจติดต่องานอยากจะให้ไปโชว์ไปเล่น
เราให้เบอร์โทรคุณผู้ชมเอาไว้นะติดต่อวงดนตรีปีพาดพื้นบ้านล้านนาเพชรภูมินได้เลย
หรือน้องหนูคนที่ชื่นชอบดนตรีไทยดนตรีสากล
อยากจะไปขอความรู้อยากจะไปชมอันนี้ดิฉันว่าก็ไปได้นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็อยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้แหละ
เพราะยังไงเนี่ยดนตรีมันก็เหมือนเป็นภาษาสากล
ใช่ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยดนตรีสากลแต่ก็เล่นโน้ตเหมือนกัน
ออกมาก็ภัยร้อไม่แตกต่างกันนะคะ
ถูกต้องคือเขาบอกว่าดนตรีนี้เป็นภาษาที่สื่อสารกันได้ทุกภาษาเลย
ต่อให้คุณไม่สามารถพูดภาษาเดียวกันได้
แต่ว่าดนตรีจะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์และมิตรภาพเข้าหากันได้
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะ วงดนตรีปี่พาทย์พื้นเมืองวงเพชรภูมินที่ผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีไทยกับดนตรีสากลด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ